ตัวเลขวันนี้ยังคงเป็น เก้าร้อย กว่า เก้าร้อย ที่มากกว่า เก้าร้อย เมื่อวานด้วย ซ้ำ วันนี้ เก้าร้อยแปดสิบห้าคนนะคะอา ใช่ ค่ะ
ถือว่าสูงเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อที่อยู่ระหว่างรักษาอาการป่วยตอนนี้เนี่ย
มากกว่า ห้าพันสองร้อย รายแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อเฉพาะวันนี้ สิบสอง เมษายนเนี่ย
เก้าร้อยแปดสิบห้าราย ติดในประเทศ เก้าร้อยแปดสิบ ราย
ติดจากต่างประเทศห้ารายวันนี้ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษาเนี่ย ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า ราย
อยู่โรงพยาบาล สี่พันหกร้อยสามสิบแปด ราย แล้วก็โรงพยาบาลสนามและอื่นๆอีก ห้าร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ
มีคนที่อาการหนักต้องใส่ท่อหายใจถึงเก้ารายค่ะ ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในต่างจังหวัด
ก็ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะชลบุรีวันนี้เนี่ยเจอทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดรายค่ะ
ส่วนที่น่าเป็นห่วงหน่อยตอนนี้ขึ้นเหนือนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยหกสิบเก้า รายนะคะ ผู้ติดเชื้อสะสมที่เชียงใหม่ตอนนี้เกือบจะ หนึ่งพัน รายแล้ว
อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะ ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อที่สัมผัสใกล้ชิดจาก
คลัสเตอร์สถานบันเทิงหลายแห่งที่เชียงใหม่อะนะคะ ตอนนี้โรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้า
นานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาเลยนะคะ
เพราะต้องขยายเตียงเพิ่มเพื่อให้รองรับได้เต็มขีดความสามารถที่ หนึ่งพัน เตียง
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ร่วมกับทีมแพทย์ในการประเมินสถานการณ์
คาดว่าน่าจะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำทยอยเข้ารับการตรวจหาเชื้ออีกกว่า เจ็ดพัน รายค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการเตรียมหาสถานที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งใหม่แล้ว
เพื่อรองรับผู้ป่วยที่อาจจะเพิ่มขึ้น ส่วนผู้ติดเชื้อในกลุ่มนักศึกษาและบุคลากร
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตอนนี้พบเกือบร้อยคนแล้วนะคะ ตอนนี้มหาวิทยาลัยก็เริ่มเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกลุ่มนี้จากโรงพยาบาลสนาม ให้อยู่ในความดูแลในพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยจัดเตรียมเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งโรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานีก็คือโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะก็มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทยอยเดินทางมาพักรักษาตัว ห้าสิบสาม รายแล้ว
และยังคงมีผู้ป่วยถูกส่งต่อเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนใหญ่ก็รับมาจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อจะลดความแออัดของโรงพยาบาลในกรุงเทพนะคะ
โดยโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เนี่ยสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เตียง ให้พักห้องละ สอง คนค่ะ
สำหรับโรงพยาบาลสนามตอนนี้ทางรัฐบาลเองก็พยายามนะคะจะตั้งให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะตอนนี้เรายังไม่สามารถสรุปได้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจำนวนผู้ป่วยจะมีเพิ่มเป็นอีกเท่าไหร่นะคะ